ที่นี่ก็เหมือนกันนะคะเกิดเหตุที่สมุทรประการเหมือนกันเลย
กลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่มโรงงานคนหนึ่ง

ก็เลยรีบขับกระบะกลับค่ะ
ก็ยังตกลงไปในบ่อเลี้ยงปลาของชาวบ้านสภาพแบบนี้เลยนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาตำรวจสภบางพลีไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
ภายในซอยสุนทรวิภาคหรือคลองเจ็ดพื้นที่หมู่สิบสองตำบลบางปลา
บางพลีที่สมุทรประการค่ะในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เป็นรถกระบะโตโยต้าวีโก้สี่ประตูสีขาวพุ่งตกลงไปในบ่อเลี้ยงปลาข้างทาง
สภาพคือล้อหน้าขวาเนี่ยหลุดออกมาเลยนะคะ
แล้วก็ด้านหน้ารถพังยับเยินมีร่องรอยถูกชน
บริเวณด้านข้างของรถก็มีร่องรอยเป็นทางยาวเหมือนกัน
ห่างออกไปเล็กน้อยนะคะพบเสาไฟส่องสว่างเนี่ย
ถูกชนจนได้รับความเสียหายนับว่ายังเคราะห์ดีที่คนขับเนี่ย
เกียกตะกายออกมาจากรถได้และพบว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
จากการสอบถามนายพัชระวงขันทองอายุ สามสิบเก้า ปี
คนขับรถกระบะซึ่งเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ทราบบอกว่า หลังที่เขาเลิกงานเขาก็ดื่มเบียร์กับเพื่อนร่วมงาน
บริเวณหน้าบริษัทจนกระทั่งสี่ทุ่มครึ่งใกล้เคอร์ฟิลล์แล้ว
ก็เลยรีบขับกระบะจะกลับบ้านย่านแพร่กษา
ก็ขับมาด้วยความเร็วเลยล่ะค่ะยอมรับนะคะ
กลัวจะไม่ทันเวลาพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างแล้วก็พุ่งตกไปที่บ่อเลี้ยงปลาข้างทางแบบนี้เลยค่ะ
ฟังเสียงของคนขับรถกระบะคันนี้หน่อยค่ะ
ยังไงถึงได้ลงไปเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีมัน ไปเลยอะ ไม่หลับไม่หลับอะ ครับ เราหลับในป่ะ ไม่หลับใช่ไหม ขับมาเพลินๆแล้วก็ ลงไปเลย โอ้โชคดีไม่ชนอะไรบ้างอะเฉียวเสาไฟหน่อยเดียว ใช่ ก็ ตรงนี้แล้วก็ ผมก็ลงนี่ อ๋อ โอ้ยังดีไม่เข้าตรงนี้เออ ใช่
นี่นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้รถลากรถกระบะขึ้นมาจากบ่อเลี้ยงปลาค่ะ
และนำตัวนายพัชระซึ่งเป็นคนขับกระบะเนี่ยไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
แล้วก็มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ